แต่ก่อนอื่นไปดูไฟไหม้ใหญ่ก่อน
ไฟไหม้ใหญ่เมื่อวานนี้เนี่ย
มีทั้งเช้าทั้งค่ำนะครับ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องมาฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำ
เหตุเกิดสามทุ่มที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมฮะ
ในโรงงานสุธีผลิตและค้าถังพลาสติก
เนื้อที่ห้าไร่บนถนนพระรามสอง
ระหว่างซอย แปดสิบสาม ถึง แปดสิบห้า เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่ใช้รถดับเพลิงมากถึงยี่สิบคันฮะ

แต่การคุมไฟมันยากอะสิคุณผู้ชมนะฮะ
เนื่องจากวัสดุไงสินค้าเป็นพลาสติก

โอ้โหแล้วมันมีการระเบิดเป็นระยะระยะ
สะเก็ดไฟมันลามสิครับลามไปตามสายไฟหน้าโรงงาน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงครับ

สอบถามเจ้าของโรงงานเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะ
โรงงานปิดไงครับปิดเนื่องจากวันหยุดไง
แต่จากการสอบถามพนักงานซึ่งพักอาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง

มาจากเสาไฟฟ้าที่อยู่ริมถนนหน้าโกดัง

เรื่องต้นเนี่ยมากกว่าสิบล้านบาทแน่นอนเจ้าของบอก
ส่วนสาเหตุการเกิดไฟไหม้ที่แท้จริง
เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ
อันนี้เกิดตอนมืดเมื่อคืน
ส่วนเมื่อวานนี้ใหญ่จริงใช่ไหมปุ้ยที่สมุทรประการ
โอ้นี่ก็ใหญ่เหมือนกันพี่เบิร์ต โอ้โหดูดิใหญ่ไม่ใหญ่
นี่โดรนบินให้เห็นสภาพด้านบนแบบนี้ก่อนนะคะ
ผมอยู่แถวสุขุมวิทย์มองเห็นจากคอนโด เหรอ
เห็นควันเลยฮะ ได้กลิ่นควันอะไรไหมดอม
ไม่ได้กลิ่นควันนะ แต่เห็นควันใช่ไหมคะ
โอ้โหควันดำแบบนี้แน่นอนเลยเป็นสารเคมีชัวร์
ใช่ค่ะแล้วโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานผลิตน้ำผลไม้ด้วย
พี่นึกออกไหมคะสารเคมีก็จะเยอะด้วย
กล่องกระดาษรังต่างเนี่ยโอ้โหเชื้อเพลิงอย่างดีเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ไฟไหม้เนี่ย
ลุกลามบานปลายใหญ่โตแบบนี้เลยนะคะ
โอ้โหเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสักประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าเมื่อวานนี้
เป็นโรงงานผลิตน้ำผลไม้ตั้งอยู่ในซอยวัดโยธินประดิษฐ์
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
จะบอกว่าการควบคุมเพลิงลำบากมากพี่เบิร์ดดอม
เพราะว่าภายในโรงงานเนี่ยเชื้อเพลิงทั้งนั้น

สารเคมีไวไฟประเภทไฮโดรเจน

กองรังกระดาษจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่รู้ไหมคะใช้เวลาในการดับเพลิงควบคุมเพลิงเนี่ย
เอาแค่สงบนะไม่ใช่ดับมอดสนิทนะ

อันนี้คือแค่คุมเพลิงไว้ในวงจำกัดก่อน
ใช่ค่ะส่วนสาเหตุตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกัน
ยังไม่สามารถระบุได้นะคะเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีพนักงานทำงานไม่มีการเดินเครื่องจักร
จากว่าเป็นวันหยุดไงหยุดยาวไงคะ
ทีนี้อีกคลิปหนึ่งอยากให้ดูจุดเดิมเลยค่ะ
คุณผู้ชมแต่ว่าถูกแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์
ถูกแชร์กันเยอะจริงคุณผู้ชมลองดูนี่นะคะ

นักดับเพลิงอยู่บนตัวอาคาร
กำลังรอหัวฉีดน้ำอยู่ปรากฏว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
จะมีควันดำลักษณะเป็นทางยาวอะค่ะ ครับ
ม้วนลงมาที่บริเวณใกล้ศีรษะนี่จังหวะนี้
ใช่ค่ะม้วนลงมาใกล้ศีรษะของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

โอ้โหหลายคนบอกว่าถือว่าเป็นภาพแปลกตาหาดูยากนะคะ

ลักษณะแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
คือเราไม่ทราบเหมือนกันยังไม่ได้ถามอาจารย์ออสนะคะ
ว่าเกิดจากอะไรแต่แต่ก็มีคนที่น่าจะเป็นผู้รู้
มาให้ข้อมูลบอกว่าคืออากาศร้อนในที่เกิดเหตุ
มันทำให้อากาศลอยขึ้นระบายออกทางด้านหน้าต่าง
พร้อมกับกลุ่มควันแต่เมื่อระบายออกจากตัวอาคารแล้ว
กลุ่มควันเนี่ยดำเนี่ยมันมีน้ำหนักมากไง

ต่ำลงมาแล้วก็ถูกดูดกลับเข้ามา
พร้อมกับอากาศเย็นแทงเข้าไปในอากาศร้อน

ก็เลยทำให้เกิดลักษณะการหมุนของควันแบบนี้
นี่แหละค่ะหรือบางคนเรียกว่าเกิดลมหัวกุดนั่นเองนะคะ